หญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ

ซึ่งในเกมนัดชิงอันดับสามนักเตะสาวไทยก็หวังจะเอาชนะจีนเป็นการส่งท้ายครับ
เกมนัดชิงอันดับสามนะครับไทยเจอกับจีน
ซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าที่ไทยเคยแพ้มาศูนย์ต่อสี่ในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม
หนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอมรับว่าลูกทีมเป็นรองครับ

ลูกทีมจะตรึงสกอร์เอาไว้ได้ในครึ่งแรก
แต่ว่าครึ่งหลังเล่นผิดพลาดจนเป็นเหตุให้เสียถึงสี่ประตู
แต่ฟอร์มจากเกมรอบตัดเชือกนะครับที่สู้กับออสเตรเลียทีมเบอร์หนึ่งของเอเชีย

ก็อยากจะพิสูจน์ผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนความพร้อมของทีมโค้ชหนึ่งเผยว่าทุกคนพร้อมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ

แต่จะไม่เสี่ยงส่งผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนลงสนาม
ทำให้เกมนี้ดาวรุ่งหลายคนมีโอกาสจะได้ลงเล่นนะครับ
ด้านซิกกี้เอลชอฟซันเฮชโค้ชกุหลาบเหล็ก
ทีมชาติจีนนะครับยอมรับว่ายังคงผิดหวังจากเกมรอบรองชนะเลิศที่แพ้ญี่ปุ่นหนึ่งต่อสาม
แต่กำชับลูกทีมให้โฟกัสกับเกมนัดชิงอันดับ๓
พร้อมกับยกย่องทีมชาติไทยที่เกือบเอาชนะออสเตรเลียได้
เชื่อว่าการพบกันครั้งที่สองในทวนาเมนต์จะเป็นเกมที่ยากสำหรับลูกทีม
เพราะทีมชาติไทยยกระดับฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้น
ผลการเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มไม่ได้เป็นตัวชี้วัดสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับ
เกมนัดชิงอันดับสามช่วงค่ำนี้นะครับอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักเตะสาวไทยเจอกับจีน
ลงสนามเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยส่วน
ชิงญี่ปุ่นกับออสเตรเลียลงเตะเที่ยงคืนนะครับ